ถูกพบเป็นศพนะฮะก็ถูกฆ่ารัดคอใช่ไหม

ตรงนี้นะฮะผู้ที่เสียชีวิตก็คือ
พี่ต้อยอายุสี่สิบห้าปีนะครับนางสาวเกษรศรีจันทร์
ไปพบเป็นศพในรีสอร์ทในพื้นที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ถูกคนร้ายเนี่ยใช้เชือกสีดำรัดคอจนเสียชีวิตทิ้งศพเอาไว้นะครับ
คือตอนเย็นยี่สิบหกกรกฎาคมก่อนที่จะเจอศพบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ย
ทางพี่ต้อยเนี่ยมาเปิดห้องพักกับผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบปีเศษนะครับ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ออกไปช่วงเที่ยงคืนนะฮะ
สันนิษฐานว่าคนก่อเหตุก็คือผู้ชายคนนั้นนั่นแหละ
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวมีปากเสียงทะเลาะกัน
ก็เลยถูกเอาเชือกรัดคอจนเสียชีวิตแล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ
วันนี้คุณดนระวีผู้สื่อข่าวของเรา ยังลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เขาก็แกะรอยจนได้ข้อมูลนะฮะ คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตามไปเจอตัวนะฮะ นี่ นายไบร์ทอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
มีอาชีพทำสวนปาล์มน้ำมันไปคุมตัวที่บ้านพักพร้อมกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็เอาตัวมาที่สพเมืองนครศรีธรรมราช ในไร้เนี่ยให้การปฏิเสธนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนรู้จักกับผู้ตายนะครับ
แต่ไม่ใช่คนก่อเหตุฆ่ารัดคอเขาอย่างแน่นอน
แต่ตำรวจก็นำตัวในไร้เนี่ยนะฮะไปยืนรวมกับคนอื่นเพื่อให้พยานปาก
สำคัญคนหนึ่งที่เขาบอกเขาจำหน้าคนร้ายได้เนี่ยชี้ตัวยืนยัน
ในห้องสอบสวน ปรากฏว่าพยานชี้ตัวไปสามรอบ ชี้ถูกหมดทั้ง
รอบนะฮะบอกนี่จำได้หมายเลขหกนี่คนนี้ คือคนที่เห็นออก
จากห้องผู้ตายมาเปิดห้องกับผู้ตาย ตำรวจก็คุมตัวในไบร์ท
มาสอบปากคำอีกครั้ง ในปรายก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิมปฏิเสธอย่าง
หนักแน่นว่าไม่ได้ทำ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่ฮะ อ่าทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็จังหวะเจอตอนที่เดินระหว่าง
ห้องสอบสวนเนี่ยนะฮะ ก็เลยถามว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยรู้จักหรือเปล่ารู้จัก
ผู้ตายหรือเปล่า ทางไฟล์ทเขาก็ยืนยันว่าเขารู้จักแต่เป็นแค่
เพื่อนกันวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังดักปลาในหนองน้ำอยู่แถวบ้าน
แล้วผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเองไม่ได้มีสัมพันธ์ลึก

แล้วเราไปโรงแรมจริงไหม เรารู้จักป้าอ้อย ไม่ไป ไม่มีแล้วครับ

แต่นี่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่
แล้วนะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะครับเป็นแค่เพื่อนกันกับผู้ตาย

ชื่อจริงชื่อไตรรุตินะฮะชื่อเล่นชื่อไตรนะครับ ตำรวจบอกว่าตอนนี้ศาลยังไม่ได้อนุมัติหมายจับ ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยนะฮะ แล้วตัวในไบร์ทเองก็ให้การปฏิเสธนะครับแต่ตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานต่างๆนะครับ
ที่สามารถแจ้งข้อหาดำเนินคดีได้ถามว่าหลักฐาน ต่างเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
ตำรวจบอกว่าไปเจอโทรศัพท์มือถือของในไร้ผู้ต้องสงสัยนะฮะ
มีการโทรเข้าออกในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ค่ะ
ก่อนจะเจอศพเมื่อบ่ายยี่สิบเจ็ด แล้วปลายทางเนี่ยคือเบอร์ของผู้ตายนะฮะก็คือพี่ต้อยนี่ฮะ นางสาวเกษร นะฮะ
แล้วมันเป็นช่วง ที่ผู้ตายเนี่ยเขามาที่รีสอร์ท คาดว่าต้องเป็นการนัดให้มาเจอกัน ค่ะ
ทำให้พยานเนี่ยเขาจำหน้าได้นะว่าห้องที่ผู้ตายเขาเสียชีวิตอยู่เนี่ย
เพื่อออกหมายจับในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ตอนนี้ก็ข้อรอแค่หมายสารที่จะออกมาเท่านั้นนะครับ
มีข้อมูลเชิงลึกจากตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
บอกว่าในไร้คบหากับทางผู้ตาย
ถึงขั้นไว้ใจมอบแหวนทองคำประจำตระกูลให้

แล้วก็นำเงินไปให้ผู้หญิงอีกคนนึง
เวลาผ่านไปก็เอาเงินไปถ่ายถอน
แต่นางสาวเกษร ไม่นำแหวนมาคืน
พร้อมกับทวงตัวจำนำ

กระทั่งมีการนัดคุยกันแล้วก็มีเหตุฆาตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ

ขณะที่ญาติของอดีตสามีของผู้ตาย
นี่นะฮะตอนที่มีกล้องวงจรปิดที่
ญาติของอดีตสามีของผู้ตายบอกว่า
ก็สนิทสนมกับผู้ตายมาหลายปีนะครับ
กระทั่งผู้ตายเนี่ยเลิกกับญาติของเธอไปเมื่อเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็ ไปมีสามีใหม่อยู่ที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช

ผ่านทางรุ่นพี่อีกคนนึง
แล้วก็ได้เช่าห้องในไร้เนี่ยค้าขายอยู่
ก่อนที่ ผู้ตายจะมารู้จักกับในไบร์ท

ไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันขนาดไหน

เพราะก็ไม่เคยเห็นทั้งคู่ในพฤติกรรมเชิงชู้สาว
ที่ผ่านมานิสัยในปร้ายเท่าที่รู้ก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น

มักพูดจาให้กำลังใจเธอเสมอ
เวลาเธอมีปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเงิน
เมื่อสามเดือนก่อนมีผู้หญิงที่รู้จักกับผู้ตายมาขอยืมเงิน
แต่ผู้ตายเนี่ยไปปรึกษากับในไร้
จนให้แหวนทองคำประจำตระกูลมา
แล้วผู้ตายก็เอาแหวนในไร้เนี่ยไปจำนำ
เพื่อเอาเงินให้ผู้หญิงคนนั้นที่มายืมเงิน
และไม่บอกว่าเป็นเงินของใครอะไรยังไง
เพราะในไร้เนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้เงินคืน
สุดท้ายก็ไม่ได้เงินคืนแล้วก็ในปรายก็ไปถ่ายถอนคืนไม่ได้ด้วย
เพราะชื่อแหวนเนี่ยเป็นชื่อของผู้หญิง
เธอก็เลยไม่แน่ใจว่าทั้งคู่เนี่ยมีความขัดแย้งกันเรื่องไหนกันแน่ ตอยเองกับผีไพร่เนี่ยเขามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันไหมพี่ ที่พี่รู้นะพี่ก็ไม่ได้เข้าข้างใครหรือว่าพี่จริงแต่เป็นผู้พี่ไม่พี่ไม่รู้
ปีรู้ว่าผีไพร่มาทูเป็นผู้ต้องห้านี่ผีลงทางยืนเลย
เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณไปฆ่าเขาตายหรือเปล่า
แต่ว่าผู้ต้องสงสัยนะฮะเขายังปฏิเสธอยู่นะฮะ